คุณมากกี้เนี่ยแหละค่ะกับเพลงฮิตนะคะวิบวับค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าตอนนี้นะคะ โอ้ขึ้นแฮชแท็กทวิตเตอร์อันดับสองไปเลย นะ คะว่าวิบวับเพลงต่ำตมค่ะคุณผู้ชม เพลงชั้นต่ำค่ะเออ ขออภัยค่ะ คุณคุณ อืม
ปั๊บเพลงชั้นต่ำค่ะคือคือเขาบอกว่าเนื้อหาจริงแล้ว
คือเพลงนี้ปล่อยมาประมาณสองเดือนแล้วนะคะแต่ว่าพอไปฟังเนื้อหาจริงเนี่ยเขาบอกว่า
แต่ว่ากลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งดราม่าอย่างที่บอกไปนะคะน้องมิวนิษฐา
แคปชั่นบอกว่าตัวไหนไปทำกระเป๋าดีนะ
คือเห็นภาพไหมคะเรือนขวัญมันเป็นภาพหนังจราเข้
แต่ว่าจริงมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ

เท่านั้นแหละค่ะปรากฏว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้ามาถล่มต่อว่ายกใหญ่
บอกว่าไม่เหมาะสมบ้างบอกว่ารู้สึกเสียใจนะคะที่อุตส่าห์ชื่นชม
ทำไมมีทัศนคติแบบนี้นะคะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการรณรงค์ไม่ให้นำหนังสัตว์มาทำกระเป๋าค่ะ
ทำให้เมื่อวานนี้นะคะก็เกิดกระแสโอ้โหเทรนด์ทวิตเตอร์เหมือนกัน
มิวนิถาขึ้นเลยอันดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งน้องก็ไม่ปล่อยให้เรื่องราวมันยืดเยื้อยาวนานค่ะ
ขอโทษกับการกระทำของตนเองนะคะแล้วก็ยืนยันค่ะ
ว่าไม่ได้มีเจตนาทำตามที่โพสต์ไปแหละค่ะ
ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่นะคะเพราะว่าตอนที่คนเข้ามาต่อว่า
โอ้โหว่ายาวเหยียดเลยอะนะคะว่าเอาที่ผ่านมาตกลงเป็นนางเอกที่ชอบแอปหรือเปล่า
เออแล้วก็โยงใยไปถึงเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวไปอีกนะคะ
ก็ถือว่าใจเย็นแล้วกันนะคะแล้วน้องก็ออกมาขอโทษแล้ว
เข้าใจชาวเน็ตได้แหละเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ
ว่าเป็นดาราไทยหรือว่าดาราต่างประเทศเองนะคะ
บางท่านก็ออกมารณรงค์ด้วยนะคะว่า
อย่าทำร้ายสัตว์ถ้าเราจะใช้สิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะ
ให้เปลี่ยนมาใช้เป็นกระเป๋าพงกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ
ดีกว่าเนอะ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันนะ
คนดังเวลาโพสต์อะไรก็ต้องแบบว่าคิดเยอะนิดนึงนะจ๊ะ